ส่วนอีกข่าวที่คน ให้กำลังใจอยากจะให้เจอไว
น้องธันวาคุณผู้ชมฮะวันนี้ก็เข้าสู่วันที่สี่แล้วครับ
คือยังหาไม่เจอนะแล้วก็ครอบครัวพึ่งอะไรได้ก็พึ่ง ค่ะ
ไปหาร่างทรงร่างทรงบอกน้องยังมีชีวิตอยู่ อืม
แต่ต้องดูกันว่าจะเจอเมื่อไหร่กลางดึกที่ผ่านมาครับค่ะ
คุณผู้ชมครับพ่อป้าแล้วก็ญาติของน้องธันวา
นี่ฮะไปกันตอนดึกนี่แหละมีกู้ภัยด้วยนะ
ระดมกำลังค้นหาธันวาอีกครั้งหนึ่งตรงป่าละเมาะแล้วก็คลองชลประทาน
ท้ายซอยบ้านของน้องธันวาในพื้นที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรครับ
คือตรงจุดนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมเป็นจุดที่เจอจักรยาน
แล้วก็รองเท้าของน้องธันวา
หลังจากญาติเนี่ยไปหาหมอดูแล้วก็ร่างทรงหลายสำนัก
ก็บอกกันว่าธันวายังมีชีวิตอยู่นะ
อยู่ใกล้ท่อน้ำอันนี้คือรองเท้าแตะของน้อง
บางคนก็บอกว่าอยู่ที่บริเวณศาลเก่ารกร้าง
บางคนก็บอกน้องธันวาเนี่ยโดนคอนกรีตทับขาอยู่
อันนี้คือจากหมอดูแล้วก็ร่างทรง
จนไปเจอว่ามีสารเก่าแก่ตั้งอยู่
นี่ฮะเก่าหนักเลยนะ

ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าสารเก่าของหมู่บ้าน
ตั้งอยู่ด้านนอกแต่ต่อมามีการสร้างสารให้ใหม่ครับ
ก็เลยเอาสารเก่ามาทิ้งไว้ ทีนี้พอมาทิ้ง
ในป่าแบบนี้ต้นหมากลากไม้มันขึ้นมาปกคลุม
ในศาลมีตุ๊กตาเด็กวางอยู่หนึ่งตัว
ทางที่สิงสถิตอยู่ในศาล ศาลเจ้าอันนี้

โดนบันดาลให้พบน้องธันวาโดยเร็วด้วย

จะกลับมาปรับปรุงสารให้ใหม่เอียมเลย

คุณผู้ชมเชื่อไหมถึงขั้นไปคุ้ยกองคอนกรีตในป่าละม้อ
ครับเพราะมีหมอดูมาบอกคุณพ่อ
ธันวาโดนคอนกรีตทับขาอยู่ พ่อเลยไปคุยเลยระหว่างตามหารับพ่อตะโกนธันวาธันวา ธันวาลูกธันวา ตะโกนแบบนี้ตลอดครับ อ๋อ

แล้วก็บอกว่าธันวากลับบ้านพรุ่งนี้นะจะได้ไปโรงเรียนกัน
บอกกับธันวานะซึ่งไม่รู้ธันวาอยู่ไหน
เนี่ยคุณผู้ชมดูคุณพ่อดิ
คุยด้วยมือเปล่าแบบนี้ครับ

ตัดเพราะว่าธันวาไม่รักพ่อแล้วเหรอทำไมทิ้งพ่อไปอะ

นี่ฮะไม่มีธันวาพ่อก็อยู่ไม่ได้นะ

คุณพ่อก็ยังหวังจะพบกับน้องธันวาครับร้องไห้ตลอด

ขอบคุณครับ

ว่า

ไม่มีมึง กูก็อยู่ไม่ได้

กูเปิดจักรยานส่งมึงเช้าเย็น
ทำไมมึงทิ้งกูไปง่ายอย่างนี้

คุณพ่อก็หาแล้วหาเล่า

ทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็พระแม่คงคาด้วยนะ
บริเวณป่าละเมาะตามคำบอกของหมอดูครับ

คุณพ่อก็เอากระทงใบตองใส่เศษเล็บสิบสองเล็บ
เศษผมของพ่อแล้วก็มีทูบสิบสองดอกนี่ฮะตรงจุด นี้เลย ค่ะ
แล้วก็มีดอกดาวเรืองสิบสองดอกมาประกอบพิธี

พ่อน้องธันวาเนี่ยบอกกับทีมข่าวว่า
คือเมื่อวานนะคุณพ่อบอกผ่านไปสามวันแล้วแทบไม่มีวี่แววเลย
ตอนนี้พ่อยอมทำทุกวิถีทาง
หวังแค่คือคุณพ่อก็
อาจจะเหมือนทำใจไปนิดนึงแล้ว ว่าถ้าเจอน้องธันวาก็ไม่รู้ว่าจะเป็น ใช่
น้องธันวาในสภาพไหนจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
แต่อย่างน้อยคุณพ่อบอกอยากได้ร่างของน้องธันวากลับมา
นี่ไงพ่อบอกด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดสุดท้ายนะ
ไม่มีธันวาแล้วธันวาตายไปแล้วจริงจริงอะ
ผมจะขอบวชตลอดชีวิตและผมจะไม่ศึกเลย
เพราะผมไม่รู้ว่าถ้าไม่มีลูกผม
ผมจะอยู่ไปเพื่อใครนี่คือสิ่งที่พ่อบอกค่ะ
ตอนนี้ญาติของคุณพ่อนะครับต้องดูแลใกล้ชิดเลยนะ

ต้องดูแลใกล้ชิดจับอย่าให้คลาดสายตาเลยนะผมบอกเลยนะ
คือดูจากสายตาดูอาการคุณพ่อพี่เบิร์ต

คือท่านช็อกอะนะครับหมดอะไรตายอยากอะ
แล้วการค้นหาทั้งวันเมื่อวานนี้
กู้ภัยจากมูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถาน

ซึ่งเขาก็เกาะติดแล้วก็มาช่วยค้นหาตั้งแต่วันแรกเลยนะ
บอกว่ากู้ภัยระดมทีมออกตามหาโดยเฉพาะในคลองชลประธานครับ
ทั้งค้นหาในน้ำก็แล้วนะ
ใช้รถวิ่งตามหาคันตามคันคลองก็แล้ว

ซึ่งการค้นหาไปทุกซอกตามคลองแยกเป็นระยะทาง
ไกลกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรคุณผู้ชมยังไม่เจอนะ

ทางสำนักงานชลประทานท่อทองแดงครับ
ปิดประตูระบายน้ำจนคลองแห้งแล้ว
ก็ยังไม่มีวี่แววน้องธันวา

คนหาปลาที่อยู่แถวนั้นไม่มีใครเห็นเลยฮะ
ก็เลยตามหาดูตามป่าละเมาะใกล้ที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง

ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเขาลือกันว่า
เอ๊ะน้องโดนงูกินหรือเปล่า

ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเจองูเป็นงูตัวใหญ่ตลอดเลยอะ
แต่เท่าที่มีคนลงไปหาเนี่ยนะ
ถามว่าเจอซากงูหรือเจอร่องรอยของงูตัวใหญ่ไหม
เขาบอกว่าไม่เจอเจอแต่พวกแบบตัวเงินตัวทองอะไรแบบนี้
วันนี้ครับคุณผู้ชมปฏิบัติการค้นหาจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ชาวบ้านในพื้นที่จะเอารถแบ็คโฮลนะมา
รื้อกองก้อนคอนกรีตออก

แล้วก็ทีมกู้ภัยครับจะขับรถตระเวนหาตามคลองส่งน้ำนี่แหละ
ตามคลองแยกคลองซอยต่าง
หวังว่าจะเจอน้องธันวาพวกเราก็เอาใจช่วยเหมือนกันคุณผู้ชมฮะจะ
รายงานทุกวันนี้แหละก่อติดปฏิบัติการค้นหาน้องธันวาต่อไปครับ